คุณผู้ชมคะกรกตเขาเอาจริงนะคะ
ตอนนี้เขาจัดเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วนะคลุมทั่วประเทศเลย
จะดูนะเรื่องเกี่ยวกับใครที่ทำผิดเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้ง
ดังนั้นงานนี้จะจริงจังขนาดไหนเดี๋ยวฟังการวิเคราะห์กันจากอาจารย์สุภาพนะคะ

ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
กกตตื่นขึ้นมาอีกเรื่องอย่างที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไปเมื่อสักครู่
เขาตื่นขึ้นมาที่จะเอาจริงเอาจัง กับการจับผิดการทุจริตการเลือกตั้ง
ทุจริตการซื้อเสียง ในคราวที่จะถึงนี่แหละ
เมื่อเช้าก็เห็นหัวข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์เยอะไปหมด
จัด สี่ร้อย ชุดเคลื่อนที่เร็วคุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
อันนี้เป็นชุดปฏิบัติการข่าว เป็นชุดที่ทำหน้าที่หาข้อมูล
เพื่อปราบปรามทุจริตการเลือกตั้ง
คุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกตนี่คนนี้แหละที่เป็นผู้แถลง
แถลงว่าสำนักงานกกตมีมาตรการร่วมกับตำรวจ
ร่วมกับเครือข่าย ที่จะทำให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
จนถึงวันที่สิบสี่พฤษภา
เลขาแสวงบอกว่ากกต มีชุดเคลื่อนที่เร็วของสำนักงานกกต.
ชุดเคลื่อนที่เร็วของตำรวจ ชุดป้องปรามชุดหาข่าว
ชุดตรวจการเลือกตั้งภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม
นี่ขึงขังไหมครับ
เพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่เลขา แถลง
สำนักงานกกตก็รับลูกแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนไต่สวน
ชุดนี้เนี่ยมีอำนาจในการสืบสวนและไต่สวน
การร้องคัดค้านการเลือกตั้งสส
ชุดนี้มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คณะนะครับ
ชุดสอบสวนเนี่ยเยอะไหมครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคณะ
แล้วแต่งตั้งชุดปฏิบัติการข่าว
เพื่อแสวงหาข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์สำหรับการสืบสวนและไต่สวน
ชุดปฏิบัติการข่าว ทั้งส่วนกลางและจังหวัดรวม
ชุดนี้เนี่ยแปดสิบแปดชุด ปฏิบัติการข่าวเนี่ยนะ
ทีนี้ชุดเคลื่อนที่เร็ว
ชุดเคลื่อนที่เร็วเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อป้องกันและ ปราบปรามทุจริตเราจะเริ่มจากการที่
เผชิญเหตุจับกุมคุมขัง ผู้กระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งและพรรคการเมือง
โดยกรกตได้มีมติแต่งตั้งชุดเคลื่อนที่เร็วจำนวน สี่ร้อย ชุด
ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด โดยจะตั้งศูนย์ประสานการสืบสวนและไต่สวน
เพื่อรับแจ้งเหตุหรือเบาะแสทุจริต และเป็นศูนย์ประสานงานระหว่างส่วนกลางและจังหวัด
นี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ สำคัญที่สุดคืออะไรครับ
คือการจับกลุ่มการซื้อเสียงไอ้ชุดต่างที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย
เพราะต้นเหตุ แห่งความเลวร้ายในการเลือกตั้ง คือการทุจริตการซื้อเสียง
แล้วมันเป็นต้นเหตุความเลวร้าย มาถึงการทุจริตในประเทศ
เพราะ ถ้าเขาซื้อเสียง เขาก็ต้องลงทุน เมื่อเขาลงทุน เขาก็มาถอนทุนคืน
ถอนทุนคืนบวกกำไรถอนทุนคืนด้วยการทุจริต เมื่อเข้ามาเป็นรัฐบาลเป็นรัฐมนตรี
อันนี้เนี่ยมันเป็นวงจรอุบาต ของประเทศไทยมา
นานนักหนาแล้วมันเป็นปัญหาเรื้อรังของประเทศ
นับวันจะยิ่งรุนแรงขึ้น โกงกันหนักขึ้น เม็ดเงินที่ทุจริตสูงขึ้น
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย บ้านเมืองมันจะล่มจมกันอยู่แล้ว
มันเริ่มต้นจากการลงทุนในการเลือกตั้งนี่แหละ
เริ่มตั้งแต่ลงทุนซื้อสอสอเข้าพัก ได้ยินข่าวแล้วตกใจ
ผมทำข่าวมาการเมืองมาห้าสิบปี ยังไม่เคยเห็นว่าย้ายพรรคแต่ละทีเนี่ย
เขาจ่ายกันหลายสิบล้าน ตัวเลขน่าตกใจมาก
พอซื้อสอสอย้ายค่ายมาได้แล้วเนี่ย ก็ต้องอัดเงินลงไป ในการซื้อเสียง เลือกตั้ง
เพื่อให้ได้รับเลือกตั้งต่อเพราะ
เวลงทุนซื้อมาแพงแล้วสอบตกอันนี้เสียของ เสียเงินฟรี
ต้นเหตุของการซื้อเสียง มันอยู่ตรงนี้ แล้วมันหนักขึ้นมาทุกวันก็ตรงนี้แหละ
หน้าที่กกตจึงสำคัญที่สุดตอนนี้
ถ้าย้อนกลับไปในอดีตหรือแม้กระทั่งกกตชุดนี้ในการเลือกตั้งที่ผ่านมา
ถึงจะรู้ว่าเป็นหน้าที่ของกกต ที่จะจัดการเอาผิดเอาโทษ กับคนทำผิดการซื้อเสียง
แต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ย กกต.ก็ชกลมมาทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง
ชกลมเพราะว่า ทำอะไรไม่ได้ครับ
จับคนโกงไม่ได้จับคนซื้อเสียงไม่ได้จับได้ก็แต่ราย ย่อยๆจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บพอเป็นพิธี ของการเลือกตั้งแต่ละครั้ง
แต่ว่าไอ้รายใหญ่ๆเนี่ยที่เขาใช้เงินกันมหาศาล กกต.ทำอะไรไม่ได้ครับเอาผิดไม่ได้

ร้องไปก็มีการสอบสวนไปแล้วสุดท้าย ไปแป๊กอยู่ตรงฝ่ายสอบสวน เพราะไม่มีหลักฐานที่จะลงโทษ
คนโกงพวกนี้เนี่ยเขาไม่ทิ้งหลักฐานไว้หรอก เขาไม่ทิ้งร่องรอยไว้ให้มัดตัวหรอก
ฝ่ายสอบสวนกกตก็ไม่มีปัญญา ที่จะแสวงหาข้อมูลมายืนยัน สุดท้ายก็รอดหมด
และที่สำคัญคือมันมีข่าวมาเป็นระยะระยะ ทุกครั้งที่มีการสอบสวน มันมีเรื่องระบบ เส้นสายมาเกี่ยวข้อง
พรรคที่มีเส้นใหญ่ขาใหญ่ ไม่รู้ไปเสกเป่ากันยังไง ผลการสอบสวนออกมาส่วนใหญ่ รอด
แต่ว่าคนที่ไม่มีเส้นพรรคเล็กพรรคน้อย ไปจ่ายเงินเขาทำบุญมั่ง
ไปช่วยงานแต่งานมั่งพันสองพันเจอครับ ไอ้ที่ลงจ่ายกันโครมโครมรอด
ที่จะตั้งขึ้นมาเนี่ย รู้เท่าทันวิธีการซื้อเสียงไหม รู้เรื่องกลโกงการเลือกตั้งไหม
ถ้าไม่รู้ ผมมีข้อเสนอครับ
เสนอให้เอาคนที่รู้เส้นสนกลในในการซื้อเสียง
มาเป็นวิทยากรอบรมชุดปฏิบัติการที่ตั้งขึ้น
ไม่ต้องดูอื่นไกลอย่างเช่นคุณชูวิทย์เนี่ย
เมื่อวานผมเห็นคุณชูวิทย์โพสต์ ลงเฟซบุ๊ก
ชี้ให้เห็นว่าไอ้กลเม็ดวิธีการซื้อเสียงเนี่ย
เขาทำกันยังไง เขามีช่องทางยังไง
เขาซื้อตอนไหนเขาจ่ายเงินกันยังไง
ที่กกตตรวจสอบไม่ได้เนี่ย
การซื้อเสียงที่ได้ผล เขาทำกันยังไง
คุณชูวิทย์รู้หมด ที่เรียกว่าจ่ายกันแบบไหนจ่ายยังไงถึงจะเอาผิดได้
แล้วไม่เฉพาะคุณชูวิทย์นะครับ ยังมีอดีตผู้สมัครสสหลายคน
ที่บอกผมว่า ช่วยบอกกกตหน่อย
ว่า เขาพร้อมที่จะไปชี้แนะชี้นำให้รู้
ว่าวิธีจะจัดการกับการซื้อเสียงเนี่ยควรจะจัดการตอนไหนจัดการยังไง
เพราะเขารู้วิธีการซื้อเสียง
ที่กกตจับไม่ได้ คล้ายๆกับที่คุณชูวิทย์รู้นี่แหละ
ฉะนั้นถ้าเลขาแสวงบุญมี จะเชิญคนเหล่านี้ไปพูดไปบรรยาย
ให้ชุดปฏิบัติการข่าว เขาก็พร้อมจะชี้แนะชี้ทางให้
จะได้ประโยชน์กว่า ดีกว่าตั้งขึ้นมาเยอะแยะไปหมด
แล้วทำงานไม่ได้ผล ไม่รู้เรื่อง
ตามคนซื้อเสียงไม่ทัน อ่อนโลก ไม่ไม่ทันการว่างั้นเถอะ
อันนี้เสียเงินเปล่า เสียเงินเปล่าตั้งขึ้นมาไม่รู้ตั้งกี่ชุด
ต่อกี่ชุด หมดเบี้ยเลี้ยง หมดค่าโน่นค่านี่
สุดท้ายขึ้นมา ก็จับมือใครดมไม่ได้
จับคนโกงไม่ได้ เสียเงินเปล่า ผมถึงถามว่า
กรกตจะเอาจริงไหม กับการตั้งชุดอะไรต่ออะไรขึ้นมา
เพื่อจับทุจริตการเลือกตั้งเนี่ย
ถ้าเอาจริง ต้องทำให้ชุดปฏิบัติการนี้มีเขี้ยวเล็บ
ให้ดาบแต่ดาบทื้อไม่มีประโยชน์
ตั้งขึ้นมาแล้วไม่รู้วิธีการว่าเขาโกงกันยังไง
ไม่ศึกษา ไม่มีประโยชน์เสียเงินเปล่า
ก็ฝากไปถึงเลขาแสวงบุญมีด้วย
บรรยายให้ฟังบอกมา ผมจะประสานให้
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ

เพื่อให้การตรวจสอบนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพจริง